วันนี้เนี่ยถ้าตามกำหนดการแล้วเนี่ยจะมีเที่ยวบินสองเที่ยวบิน
ที่จะนำแรงงานไทยเนี่ยกลับสู่ประเทศไทย

ณเวลานี้เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังรอความคืบหน้า
เดี๋ยวรอดูนะคะเพราะว่าช่วงเย็นก็จะมีอีกเหมือนกันอีกหนึ่งเที่ยวบินค่ะ
เที่ยวบินที่สองโดยสายการบินพาณิชย์นะคะที่อพยพแรงงานไทยค่ะในอิสราเอล

เที่ยวบินแรกเนี่ยคาดตามกำหนดการคือช่วงประมาณบ่ายสอง
แต่เดี๋ยวจะมีการเช็คและเดี๋ยวจะรายงานให้ผู้ชมทราบอย่างต่อเนื่องนะคะ
ว่ามีดีเลหรือไม่หรืออย่างไรถ้ามีภาพบรรยากาศมาเราก็จะมาบอกให้คุณผู้ชมทราบ
โดยเที่ยวบินนี้เนี่ยมี สองร้อยสิบสี่ คนค่ะ
ส่วนเที่ยวบินที่สองจะมาถึงช่วงประมาณสี่โมงเย็น
ก็น่าจะใกล้ๆช่วงจบไทยรัฐทันข่าวนะคะ
เป็นสายการบินสไปเจ็ตค่ะคุณผู้ชมก็จะมีแรงงานไทยมาในเที่ยวบินนี้เนี่ย
ประมาณ สามร้อยยี่สิบ คนที่ทำการลงทะเบียนเอาไว้นะคะ ส่วนเที่ยวบินของกองทัพอากาศ
ที่บอกว่าเป็นเที่ยวบินที่สามพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีกำหนดออกจากไทย
บ่ายโมงครึ่งตามเวลาบ้านเราและเดี๋ยวจะไปรับแรงงานไทยมา
ก็จะกลับคือเดี๋ยวจะออกจากไทยเนี่ยวันนี้เนี่ยบ่ายโมงครึ่ง
จะมีกำหนดกลับถึงประเทศไทยวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม
ในเวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบ เที่ยวบินนี้เนี่ยมีแรงงานไทยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคนนะคะ
และยังมีสายการบินพาณิชย์นะที่เป็นสายเป็นเครื่องบินของสายการบินนะคะ
อีกสายการบินหนึ่งค่ะเดินทางกลับมา สามร้อยสิบเอ็ด คน
อันนี้เดี๋ยวขอยืนยันเวลาการเดินทางถึงนะคะว่าประมาณสักกี่โมง
และเดี๋ยวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ ทางการไทยบอกว่าจะจัดเที่ยวบินตรงจากอิสราเอล
ยังประเทศไทยวันละสองเที่ยวบินนะคะ
แล้วก็มาจากอิสราเอลดูไบอีกหนึ่งเที่ยวบิน มีเที่ยวบินรับจากเมืองดูไบมายังประเทศไทยด้วยนะคะ
โดยแผนต่างๆเนี่ยก็จะสามารถน่าจะอพยพ
คนไทยออกจากอิสราเอลได้ที่เขาตั้งเป้าไว้ก็คือจะให้ได้วันละกว่า แปดร้อย คนนั่นเองค่ะ ครับ